บุรีรำเขาก็จะได้ทำตามสิ่งที่เขาต้องการ
ก็คือสไตล์แบ็คก็คือการทวงคืนทุกอย่างกลับคืนมา
ดูเกมไทยลีกนะครับเมื่อวานนะครับเดี๋ยวไปดูภาพกันหน่อยครับ
ครบทุกคู่นะครับหลังจากที่หยุดพักให้กับโปรแกรมทีมชาติไทย
นี่ครับคู่ใหญ่แฟนบอล สามหมื่นสองพันหกร้อย คนนะครับ

เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องนั้นกันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าประตูมาเร็วเหลือเกินนะครับ
ช่วง ห้า นาทีแรกขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ครับ

เป็นการเสียประตูแรกของเมืองทองในซีซั่นนี้นะครับ
รวมทั้งกวินธรรมสัจจานันท์นะครับ
เสียคลีนชีสหลังจากไม่เสียประตูเป็นเวลา ห้าร้อยสี่สิบห้า นาทีนะครับ
จากนั้นหม่งชงครับอานนท์ให้กับทางจักรพันธ์แก้วพรมครับ
ได้ยิงแต่โดนไม่เต็มครับ หลุดกรอบไปไกลเหมือนกัน ครับ
เมืองทองมาบ้างครับจังหวะทำชิ่งขึ้นมานะครับ
ธีรสินลากมาให้กับชนะทิพย์จ่ายกับซิสโก้
ยังไม่มีอะไรครับ ก็ได้ลุ้นอีกครั้งนะครับ
ยิงของธีรสินศิวรักษ์ยังปัดเอาไว้
ฟรีคิกของธีรทรก็ห่างไกลครับโอ้โหได้บอลทุกครั้ง
โดนโหทุกครั้งนะครับกลับไปเล่นทีมเก่า ที่บุรีรัมย์นะครับ
ตอนแรกก็สงสัยเหมือนกัน เอ๊ะเขาไปเจอกองเชียร์ทีมเก่า
เขาจะเป็นยังไงบ้าง สรุปเป็น แบบนี้ บรรยากาศเมืองนอกเลยแต่ว่าก็

มืออาชีพ อันนี้ใช่ทีมเดียวกับที่เมื่อวานไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันฮะ อ่า

โอกาสก็หลายต่อหลายครั้งนะครับ

แล้วก็ สองศูนย์ ครับประตูที่ต้องการนะครับพวกเขาได้จากสุชาวนุชนุ่มครับ
และในช่วงท้ายช่วงทดเจ็บเมืองทองมาเหลือสิบคนครับ
เหลืองที่สองกลายเป็นใบแดงไล่ออกนะครับ
แต่ฤดูการ สองพันสิบสอง ครับ
ซึ่งเป็นอีกหนึ่งทีมที่ยังไม่แพ้ใครในฤดูการนี้นะครับ
เชียงรายวันนี้กลายเป็นทีมที่สองที่เหลือในลีกที่ยังไม่แพ้ใครนะครับ
พวกเขาขึ้นนำเร็วนะครับยี่สิบหกวินาทีจังหวะนี้นะครับ
แต่ยังไม่เร็วสุดในไทยลีกนะครับเร็วสุดไทยลีกเนี่ยเก้าวินาทีนะครับ

น่ะสิอันนี้ก็ว่าเร็วนะแต่แต่เจอแบบนี้เร็วกว่า

ฟิลิเป้ อาเซเบโดนะครับหลุดเข้าไปแล้วก็ผ่านให้กับรัชนนท์โจถาวร
แล้วครึ่งหลังนะครับ ก็มาได้จังหวะครับจุดโทษนะครับ
ทำฟาวทางธิริพันธ์พ่วงจันทร์แล้วก็เป็นทางวันเดอร์ลุยส์
รับหน้าที่ในการยิงเข้าไปไม่พลาดเชียงรายนำ สามศูนย์ และจบเกมด้วยสกอร์นี้ครับเชียงราย
ขึ้นนำเป็นจ่าฝูงมีสิบเก้าคะแนนครับ
ส่วนผลนะครับในหกคู่ที่เหลือนะครับดูกันหน่อยนะครับ

การท่าเรือเอาชนะอุบลยูเอ็มทีหนึ่งศูนย์ราชนาวีแพ้บางกอกกราสสองต่อ
พัทยาชนะศรีสะเกดสองต่อหนึ่งแบงคอกนะครับเอาชนะสุโขทัยสี่ต่อ
บีซีเทโรนะครับเสมอกับสุพรรณบุรีไป สองสอง นครราชสีมา
เอาชนะซูเปอร์พาวเวอร์ สี่ต่อศูนย์ แล้วก็ชลบุรีนะครับได้ สอง จุดโทษเอาชนะราชบุรีไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์ครับ ครับ